มีคนเขาบอกว่าหลงทางยังหาเจอใช่ไหมคะดูผู้หญิงคนนี้หน่อยว่าเขาหาเจอไหม
เป็นสาวต่างถิ่นขับรถมาเอ๊ะจะไปสนามกอล์ฟย่านมีนบุรี
ก็ขับตาม จี พี เอส มาเรื่อยมันมันไม่ถึงสักทีมันดูหลง
เพราะเอิญเจอตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี โอ้โหโชคดี
เดี๋ยวถามคุณตำรวจต้องรู้แน่นอน คุณผู้ชมไปดูค่ะว่าเจอไหมคะทางที่ว่าเนี่ย นี่ถามคุณตำรวจหน่อยคุณตำรวจหนูหลงจอดก่อน เร็วดีมันพามานี่มันไปไหนอะ

ผมก็หลงเหมือนกัน ต่างคนต่างพากันหลงปะโถ หลงจริง หลงจริงๆคือยังเดินมางงๆอยู่เหมือนกันว่านี่มาโผล่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วพี่กันหลงจริงๆนะ ดูท่าทางเนี่ย สายตรวจสองนาย
ตาม จี พี เอส มาตั้งใจจะไปสนามกอล์ฟย่านมีนบุรีแล้วก็บังเอิญมาเจอสายตรวจสองท่านเนี้ย
ก็เข้าใจว่าเป็นตำรวจในท้องถิ่นแน่นอน
ถามไปต้องรู้แหละว่าทางที่เธอจะไปอยู่ที่ไหน

พี่ตำรวจตอบผมจะไปซอยประชาร่วมใจแต่ผมก็หลงเหมือนกัน
กลายเป็นฮากันทั้งรถเลยนะคะที่น่ารักอย่างหนึ่งก็คือ
พอสาวได้ยินสำเนียงเสียงพูดของพี่ตำรวจเนี่ย
มันติดทองแดงนิดไงเธอก็เลยถามไปว่า
พี่พี่เป็นคนใต้เหรอสรุปเป็นคนบ้านเดียวกัน อ๋อครับ
เป็นคนบ้านเดียวกันนะคะทั้งคนในรถแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็ด้านไปหลงพร้อมกันทั้งคู่สุดท้ายคุณรู้ไหมว่าเขาหาทางออกกันยังไง
ทำยังไงฮะ แยกย้าย แยกย้ายสิคะ
ย้ายไปหาจุดเริ่มต้นแล้วก็ขับไปตามทางกันใหม่
พี่ตำรวจเขาก็บอกตอนท้ายคลิปอะ บอกว่าก็กลับไปทางเดิมก่อนแล้วกันครับ
ถ้าออกไม่ได้ให้ไปออกทางเข้า นะคะ อ่าถูกต้อง
กลับไปเริ่มต้นกันใหม่ทั้งคู่เลยนะคะ
เราไปคุยกับนางสาวสุภรดาบริสุทธิ์นะคะผู้หญิงที่เป็นคนถ่ายคลิปนี้ไว้
เธอก็เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังบอกว่าเธอเป็นสาวขายประกัน
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เนี่ยนัดลูกค้าที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งที่ถนนประชาร่วมใจ

ไปยังไงไม่รู้เจอแต่ทุ่งนาไม่เจอสนามกอล์ฟสักที

จบเลยหลงเหมือนกัน เออ ชอบชอบ เออแล้วหนูแบบแสงสว่างที่มาเป็น

อะไรมันหลงเหมือนกัน เออ เป็นทุกที่
หนูตายจริง หนูหลงอยู่นานอะ
ไปอะมันเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเล็กลง เรื่อยๆจนมันตันแบบนั้นเลย ครับ แล้วเออแล้วสุดท้ายเราออกจากตรงนั้นได้ยังไง ครับถอยหลังกลับ ถอย หลังกลับค่ะ ใช่ค่ะเพราะคุณตำรวจว่าให้กลับทางเดิมดีที่สุดหนูก็เลยกลับทางเดิม ตำรวจก็
ฉันชอบที่เขาบอกว่าตอนเห็นตำรวจเหมือนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมง
แล้วแสงนั้นก็ดับมืดไปด้วยคำว่าผมก็หลงเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่ไปต่างถิ่นไกลเลยฮะ

ยิ่งในกรุงเทพเนี่ยมี พวกสะพงสะพานอะไรขึ้นมาเยอะแยะหมด
ขึ้นผิดลงผิดรายนี้ถ้าคุณว่ารายนี้แย่แล้ว

อุ้ย
นี่พูลวิลล่าเหรอ ถึงแล้ว พูลวิลล่า พูลวิลล่าพูลวิลล่าอะไรเนี่ย จี พี เอส เออ
ครับ มาไม่ผิดครับ มาตามดูครับ วิลล่าอะไรเนี่ย
ครับพูลวิลล่าครับเผาศพได้ด้วยครับพูลวิลล่า
ฟ้ายังสว่างอยู่นะเขาบอกว่าโอ้

เขาบอกว่าไอ้ตอนปักบุตรเนี่ยพิมพ์ที่อยู่ไม่ชัดเจนหรือเปล่านะ
มีคนออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะไงว่าเออแบบ
พิมพ์ที่อยู่แบบขัดเกินอะไรหรือเปล่า
แต่หลายคนก็ขำนะคนเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เลยบอกว่า
ตอนแรกคนในคลิปบอกใช่ไหมภูวิลล่าเผาศพได้ด้วย

บางคนบอกว่าฟังดีภูวิลล่าหรือวัดป่า

อ้าว ป่านนี้คงกลับบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะ
คงไม่ไปแล้วล่ะค่ะภูเพอร์วิลล่าอะไรกลับบ้านดีกว่า